ปุยคือฉันว่า

ต้องใช้แรงเยอะแน่ๆเลยตีเพลีย

เพราะว่าฉันนี่จะพาเธอไปออกกำลังกายกับลีลาดเหมือนเดิม
แต่ว่าวันนี้ก็ยังสนุกสนุกยิ่งกว่าเดิมอีก
นี่เราเต้นมาจะครบทุกจังหวะแล้วนะ

เป็นจังหวะที่เธอรอคอยแน่นอนกับจังหวะนี้เลยจ้า

อ้วนไปเป็นตุ่ม

ฉันก็สังเกตว่าเธอเป็นตุ่มหรือเปล่าไง

นี่ฉันเพลียกายแล้วฉันต้องเพลียใจกับเธออีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวต้องบอกว่าจะพาไปเต้นนี้ด้วยจ้ะ

ยิ่งเต้นยิ่งเพลียวยิ่งเต้นยิ่งเปรี้ยยิ่งเต้นยิ่งหุ่นดี
โอ้โหฉันจะหุ่นดีจริงเลยปุ๋ย

หุ่นเสียเบรียเวิร์ด

หุ่นเสียเบรียเวิร์ด

ก็มาพบกับผมนะครับครูที
ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับผมจะพา

มาเอ็กซ์ไซส์กันในจังหวะ
ชาชาชาซึ่งทุกท่าน
ทราบกันดีอยู่แล้วว่าชาชา นะครับนอกจากเราจะเน้นที่จังหวะเท้า และขาแล้วเรา เรายังจะเน้นที่สะโพกและก็เอวนะครับสำหรับ step แรกผมจะให้คุณแม่บ้านทุกท่านนะครับไปเน้นเรื่องของการเอ็กซ์ไซส์เรื่องสะโพกเดี๋ยวเราลองมาขยับไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากการ ทำ side step ไปด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาเอาตามที่เราถนัดได้เลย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
ผู้ชายเป็นคนขยับเท้าซ้ายไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ต้องถอยเท้าขวา
เราก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าก่อนนะครับ นับหนึ่ง แล้วก็สองถอยชัดชัดชานะครับ
และหลังจากนั้นนะคะเราจะ turn ตัวไปครึ่งหนึ่งจะ turn ตัวไปทางด้าน
ซ้ายนะครับทางด้านซ้ายนะครับเรา turn ไปครึ่งหนึ่งนะครับ turn ตัวไปครึ่งหนึ่ง
นับหนึ่งนะครับแล้วสองเราย้ายน้ำหนักกลับขึ้นมาที่นะครับขาซ้าย
แล้วหลังจากนั้นเรา turn กลับมาที่เดิมนับเป็นชัดชัด ชานะครับ
และหลังจากนั้นเมื่อกี้เราทำไปทางด้านซ้ายแล้วใช่ไหมครับ
ให้เราต่อไปเป็นด้านขวาบ้าง เรา turn ตัวไปครึ่งหนึ่งนะครับ
นับหนึ่งนะครับแล้วย้ายเวทมาสองแล้วก็หันกลับมาเหมือนเดิมชัดชัดชา

ที่เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน

หนึ่ง สอง ชัดชัดชา

หนึ่ง สอง ชัดชัดชา
สำหรับท่าต่อไปนะครับ

ผู้ชายจะก้าวเท้าทะแยงไปประมาณ สี่สิบห้า องศา
ผู้หญิงนะครับจะถอยหลังนะครับ
ไปข้างหลังประมาณ สี่สิบห้า องศาเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งพอผู้ชายเดินหน้าในมุมทะแยง

ไหล่กับไหล่ก็จะชนกันเองโดยอัตโนมัติครับ

ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับหวานใจ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยืมตัวน้องมาทำให้ดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนด้านนิดนึงเพื่อที่จะได้เห็นมุมที่ชัดเจนของคุณผู้หญิงนะครับ
สำหรับนะครับการจับมือมือซ้ายจับมือซ้ายมือซ้ายของผู้ชายจับมือซ้ายของผู้หญิงนะครับ
มือขวาของผู้ชายจับมือขวาของผู้หญิง ซึ่งมือซ้ายจะต้องอยู่ข้างบนมือขวานะครับ
ผู้ชายก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าผู้หญิงถอยเท้าขวานะครับหนึ่ง สองแล้วก็บิดและบิดนะครับ
ต่อไปผู้ชายก้าวไปข้างหน้าผู้หญิงถอยหลังนะครับ นับหนึ่งนะครับ
ชัดชัดชาอะมองหน้ากันนะครับ ถอยผู้คุณผู้หญิงถอยหนึ่งสองชัดชัดชา
อีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองชัดชัดชาแล้วก็
เดี๋ยวผมจะสาธิตท่าที่ถูกต้องให้ดูก่อนนะครับ
ต้องขออนุญาตยืมน้องนิดนึงนะครับอ่านะครับ อาจจะต้องให้คุณผู้หญิงหันหลัง
แล้วให้ผู้หญิง turn นะครับหนึ่งสองชัดชัดชา

ทีนี้เราลองมาเต้น
หน้านี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
นี่

โอ้คุณผู้ชมคะ
เป็นจังหวะที่น่ารักนะคะน่าหยิก
เป็นการแสดงความรักผ่านการเคลื่อนไหวเธอ

ดู วี ที อาร์ ก็เออเฮ้ยเขาเต้นกันแบบน่ารักน่าหยิกเนอะ
แต่หันมาดูไอ้นี่เห็นแล้วเกลียดนะคุณผู้ชม

และพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะคะ มาปลุกพลังความสวยประหยัดฉบับโฮมเมดค่ะ แล้วก็ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบรอคุณอยู่พรุ่งนี้บ่ายโมงตรงค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่บ้านประจันบาน